โอ้โหยิ่งใหญ่มาก
เพราะฉะนั้นใครบ้างล่ะที่ถูกเลือกไปดูกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับ คนบางกลุ่มเมื่อเขาเกิดมาอาจมีลักษณะพิเศษที่อยู่บนร่างกาย
อย่างเรื่องราวที่เราจะให้ดูต่อไปนี้ พวกเขามีเส้นผมลักษณะแปลก แตกต่างจากบุคคลทั่วไป
โดยเรียกลักษณะเส้นผมนั้นว่าผมผีช่อ

ผมผีช่อของคุณยายท่านนี้ที่ไว้ผมนี้เพราะเชื่อว่ามีองค์ฤาษีมาอยู่ด้วย
ผมเห็นแล้วขนหัวลุกยังบอกไม่ถูกเลยครับคุณผู้ชม
คุณยายท่านนี้มีชื่อว่าคุณยายเล็กชำนิเป็นชา
บ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหัวว้าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
อย่างที่เราเห็นลักษณะเส้นผมของคุณยาย
ยาวรวมกันเป็นก้อนคล้ายรังพึ่ง
โดยวัดความยาวได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
ทางคุณยายและบรรดาญาติรวมทั้งเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ชิด
ต่างเชื่อว่ามีองค์ฤษีมาอยู่ด้วย
เพราะก่อนหน้านี้ที่จะไว้ผมทรงนี้
คุณยายมีอาการเจ็บป่วยหลังจากตัดผม
คุณยายเล็กเล่าว่าก่อนหน้านี้ตนก็ไว้ผมปกติ
แต่เวลาผมยาวออกมาก็จะเป็นก้อนคล้ายอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
แต่พอตัดออกก็จะมีอาการป่วย
ตนและญาติจึงได้เดินทางไปให้คนส่ง

ทางหมอดูบอกว่ามีองค์ฤาษีมาอยู่ด้วย
หากไม่อยากเจ็บป่วยให้ไว้ผมทรงนี้
และห้ามตัดออกเด็ดขาดอีกทั้ง
ยังให้นุ่มขาวห่มขาวห้ามฆ่าสัตว์ตลอดชีวิต
หลังจากนั้นมาคุณยายเล็กก็ไม่มีอาการเจ็บป่วยอีกเลย
นอกจากคุณยายเล็กที่ไว้ผมผีช่อแล้ว

ก็ไปด้วยเช่นกันครับ
คุณนัชชาทองเอียบหรือพี่ย้วย
เจ้าของบ้านเลขที่หนึ่งหมู่หนึ่ง
บ้านท่าเรือ ตำบลวังวน
อำเภอกันตรัง จังหวัดตรัง
ซึ่งเส้นผมที่เป็นแผงยาวออกมานั้น
วัดได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเซนติเมตร
พี่ย้วยเล่าให้ฟังว่าเธอ
มีผมผีช่อแบบนี้มานานกว่าสิบปีแล้ว

จนต้องให้คนทรงเจ้าหรือครูหมอมาตัดให้
พอตัดออกแล้วปรากฏว่า
ครูหมอป่วยหนักหลายวัน
อีกทั้งลองตัดหลายครั้งแล้ว
มันก็ยังเกิดขึ้นมาเหมือนเดิม
ส่วนผมที่เคยตัดไว้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ก็มีทหารตำรวจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

เพราะมีความเชื่อว่าเป็นของดี
สามารถช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย
จากอันตรายทั้งปวงได้
พี่ย้วยยังบอกอีกว่า
ตัวเองไม่เคยมีโชคลาภและป่วยหนักอะไร

และไม่คิดจะตัดผมอีกเลย
เรื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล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
มันเป็นเรื่องความเชื่อนะไอ้ทรงผมแบบเนี้ยหลายคนก็บอกว่าเอ้าเขาไม่สระผมเหรอไม่ เกี่ยวเขาสระแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ค่ะ ดิฉันไม่สระก็ยังไม่เป็นเลยนะ พูดทำไม หลายคนคิดอย่างนั้นไง ใช่แต่มันก็เป็นแบบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอะนะคะอย่างที่คุณชนะบอกว่าเขาคือคนที่